มาที่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหนึ่งอย่างกันบ้างนะคะนโยบายโครงการเทใจคืนสุขปีใหม่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ครับ
ล่าสุดข่าวดีสำหรับประชาชนอย่างเราค่ะ ทางภาคเอกชนก็ตอบรับมาตรการนี้แล้วนะคะ
จะลดราคาสินค้ากว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ เป็นเวลาต่อเนื่องถึง สิบ วันด้วยกัน
ค่ะ พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงมาตรการสร้างความเป็นธรรมทางการค้า
และลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน ภายหลังต้นทุนน้ำมันที่ลดลง
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ประสานขอความร่วมมือภาคเอกชน
ลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคตามสัดส่วนราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ลดลงค่ะ
ซึ่งตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่กว่า สามสิบ ราย
ร่วมกันลดราคาสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวัน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการค่ะ
ประกอบไปด้วยอาหารและเครื่องดื่มจำนวน หนึ่งร้อยแปด รายการ
วัสดุก่อสร้าง สามสิบห้า รายการ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะ หนึ่งร้อยเอ็ด รายการ
แล้วก็ยางรถยนต์ สามสิบ รายการค่ะ โดยบางรายการนะคะลดสูงสุดถึงร้อยละ สามสิบสาม ด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้
รัฐบาลก็ได้รับความร่วมมือจากห้างสรรพสินค้ากว่า หนึ่งหมื่นสามพัน สาขาทั่วประเทศ
จัดโครงการเทใจคืนสุขเทศกาลปีใหม่
โดยก็จะลดราคาสินค้าถึงร้อยละเจ็ดสิบเพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้แก่ประชาชน
ทั้งสินค้าอุปโภค บริโภค เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า
ซึ่งก็คาดว่าจะทำให้มีเงินสะพัดไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา
อย่างต่ำๆเนี่ยกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ช่วงคืนความสุขปลายปีกันนะคะ ใช่ครับ